คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้ตลาดหุ้นไทยค่อนข้างจะมีความผันผวน
หลายคนก็คิดว่าการเอาเงินนั้นไปลงทุนที่หุ้นนั้นจะมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราวางแผนให้ดีแล้วก็เรียนรู้เรื่องของการวางแผนการวิเคราะห์อย่างถูกต้อง
ก็สามารถไปลงทุนผ่านหุ้นได้ครับ
วันนี้มาฟังการวิเคราะห์คำแนะนำจากคุณธนาวุฒิพรโรจนางกูลครับ
สกายเข้ามาคุยกันกับเปิดโลกเศรษฐกิจแล้วนะครับ สวัสดีครับ

คุณธนาวุฒิครับตอนนี้ปัจจุบันมีคำว่าออมเงินผ่านหุ้นออกมาค่อนข้างจะบ่อยครั้ง
จริงแล้วเราสามารถออมเงินผ่านหุ้นได้จริงหรือไม่ครับ
ครับจริงๆแล้วถ้าเรามาดูนะครับผลตอบแทนเนี่ยของการลงทุนระยะยาวในหุ้นเนี่ยนะครับ
จะเป็นผลตอบแทนที่มีค่าสูงที่สุดนะครับถ้าเทียบกับการลงทุนประเภทอื่น
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าในแง่ของการออมจริงๆซึ่งเรา ก็มาเน้นถึงการที่เราจะออมในระยะยาวนะครับ
เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่สุดครับ
ครับครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมและผมต้องการจะออมเงินผ่านหุ้นทางเลือกมีอย่างไรบ้างครับ
ครับ คือประเด็นที่สำคัญนะครับสำหรับนักลงทุนเนี่ยเราจะต้องมีความเข้าใจใน ที่สำคัญที่สุดคือเวลานะครับ
แล้วก็ประสบการณ์ในการลงทุนที่เรามีนะครับถ้าเกิดว่านักลงทุนเนี่ยมีเวลามากนะครับ
หรือว่าใกล้เกษียณอายุแล้วใช้เวลากับการดูหุ้นติดตามตลาดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็สามารถที่จะพยายามเข้าไปซื้อขายหุ้นได้ด้วยตัวเองนะครับ
แต่สำหรับเราเราท่านๆทั้งหลายเนี่ยที่มีงานทำอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับหรือทำกิจการไม่มีเวลาเนี่ย
เราก็ต้องมีการหาวิธีการที่จะช่วยในการลงทุนผ่านหุ้นนะครับ ซึ่งกองทุนเนี่ยก็จะเป็นตัวสำคัญนะครับ
แต่ว่ากองทุนก็มีหลายรูปแบบหลายกลยุทธ์นะครับบางงาน ก็จะเหมาะสมกว่าบางงานก็จะเหมาะสมน้อยกว่านะครับครับ
ครับทราบมาว่าวันนี้ทางด้านของ บี แคป มีการเปิดตัวกองทุนด้วยกองทุนนี้ชื่ออะไรมีจุดเด่นอย่างไร
ถ้าเกิดว่าใครจะลงทุนต้องทำอย่างไรดีครับ
ซึ่งเป็นบริษัทที่สร้างดัชนีทั่วโลกนะครับมีชื่อเสียงเป็นอันดับแรกของโลกเลยนะครับ
กลยุทธ์ของเราเนี่ยง่ายคือว่าเราต้องการเน้นให้คนเนี่ยออมหุ้นในระยะยาว
เพราะฉะนั้นเราซื้อหุ้นนะครับที่มีพื้นฐานดี ซึ่งตอนนี้อยู่ประมาณ สามสิบ ตัวจากในดัชนีนะครับ
ในการออมหุ้นระยะยาวคือค่าธรรมเนียมในการจัดการนะครับ ซึ่งเราเนี่ยเราไปเก็บตัวเลขดูแล้วเราต่ำกว่า
อุตสาหกรรมอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับในระยะยาวจะมีผลมากนะครับ
สรุปว่าการออมเงินในหุ้นโดยเฉพาะเอาไปลงทุนในกองทุนนี้
ผลตอบแทนถือว่าคุ้มค่าใช่ไหมครับ
ครับคือการลงทุนในหุ้นระยะยาวเนี่ยผมจะบอกว่าปัจจัย สองสาม ประการที่สำคัญนะครับ
คือหนึ่งนอกจากเราจะเข้าใจตัวเองอย่างที่ผมเรียนนะครับ
ความเสี่ยงในด้านจำนวนหุ้นที่ถือแล้วก็กลยุทธ์นะครับ
แล้วก็ค่าธรรมเนียมที่ต่ำสำหรับระยะยาว
ซึ่งกองทุนอันนี้นะครับจะตอบโจทย์ให้กับนักลงทุนได้โดยตรงนะครับ ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณธนาวุฒิมากนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
คุณธนาวุฒิพรโรจนางกูลนะครับหัวหน้าสายงานจัดการกองทุนนะครับบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวม
นี่คือทั้งหมดของเปิดโลกเศรษฐกิจประจำเที่ยงวันนี้ครับ